เช้าแบบนี้เชื่อว่าหลายคนลุกตื่นขึ้นมาทำงาน
บางคนก็ต้องออกไปดูแลเรื่องสวนไร่นากันนะคะ
ระมัดระวังกันด้วยนะใครที่จะต้องใช้อุปกรณ์
ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างนานานะคะ
มีลูกชายอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนึงค่ะ

แต่ว่าผานไถมันไปทับสายไฟจนขาด
ก็เลยทำให้เขาถูกไฟดูดแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ
สภาพศพของนายชินพงศ์แสภัยศาลวัยสามสิบเจ็ดปีค่ะ

แล้วก็ศีรษะพาดอยู่กับบันไดด้านซ้ายรถไถนา

อยู่ในยุ้งขาวบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์
ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ชายโครงซ้ายมีรอยช้ำคล้ายกับโดนไฟดูดด้วย

ผานเหล็กรถไถเนี่ยมันไปทับสายไฟฟ้าขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์
ตัดขาดเข้าไปถึงลวดทองแดงข้างในเลยค่ะ
นายอุดมแสภัยศาลอดีตผู้ใหญ่บ้าน

ลูกชายเนี่ยถอยรถไปจอดหน้ายุ้งข้าวตั้งแต่เที่ยงแล้ว

หรือไม่ก็ไปหาลูกสาวที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
จนกระทั่งตกเย็นลูกก็ยังไม่กลับค่ะ

ปรากฏว่าเห็นลูกชายเนี่ยฟุบอยู่ที่รถไถ
พอรีบเข้าไปจับตัวลูกจะพยุงขึ้นมา
กลายเป็นว่าตัวนายอุดมเองก็ถูกไฟดูดเหมือนกัน

แต่ก็ไม่ทันการนะคะลูกชายเสียชีวิตไปแล้ว

ที่โรงพยาบาลด่านขุนทศแล้วค่ะ